ส่วนการเมืองวันนี้ต้องบอกว่าร้อนฉาไปทั้งโลกโซเชียล
กับการตอบคำถามของพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับ
เมื่อนักข่าวไปถามว่าฝากฝั่งของเพื่อไทย
มีการเปิดตัวนายเศรษฐาทวีสินมาเป็นประธานที่ปรึกษาพักแล้ว

นักข่าวก็พยายามจะถามท่านพลเอกประยุทธ์ครับ
แต่ดูเหมือนว่าการตอบคำถามในวันนี้ก็ทำให้คนในโซเชียลได้เห็นอีกมุมมองหนึ่ง
แต่บอกแบบนี้นะครับว่าไม่น่าจะเป็นผลดีกับตัวพลเอกประยุทธ์
และก็รวมทั้งพักรวมไทยสร้างชาติ
ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
เขาเด่นตรงเก่งตรงไหนเขาเด่นตรงไหนกัน

กิจกรรม ธุรกิจ ประเทศไทยประเทศชาติไม่ใช่ธุรกิจ

ไม่ใช่เศรษฐกิจหรือธุรกิจของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง
ฉุนเฉียวกราดเกรี้ยวแสดงออกชัดเจนทั้งสีหน้าและน้ำเสียง
เมื่อถูกถามถึงการที่พักเพื่อไทยเปิดตัวนายเศรษฐาทวีสิน
มาเป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
ทำไมต้องทำเป็นโมโหขนาดนั้น
ไม่ตอบคำถามแบบคนที่มีวุฒิภาวะ
นั่นคือความเห็นบางส่วนที่ผุดขึ้นมาในโลกโซเชียล
อย่างกับดอกเห็ดหน้าฝน
หลังคลิปลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอบคำถามนักข่าวกระจายไปตามสื่อโซเชียลทุกแพลตฟอร์ม
สิ่งที่เกิดขึ้นไม่น่าจะเป็นผลดีต่อภาพลักษณ์ของลุงตู่แม้แต่น้อย
และไม่เป็นผลดีต่อพักรวมไทยสร้างชาติอย่างยิ่ง
ก่อนหน้านี้นักการเมืองวัยเก่าก็ปล่อยไก่บนเวทีปราศัยที่โคราชมารอบหนึ่งจนกลายเป็นไวรัลไปแล้ว
ผ่านมาไม่กี่วันลุงตู่ก็แกล้งทำเป็นหัวร้อนตามมาแบบติดๆแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย
หากยังขยันสร้างคอนเทนต์ให้เป็นไวรัลในโลกโซเชียลมากเท่าไหร่
ความดังความปังก็จะยิ่งมากขึ้นตามไปด้วยแต่มันจะไม่ใช่ปังปุริเย่
และเมื่อหันมาดูนายเศรษฐาตอบคำถามถึงคำสัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์บอกได้ว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ท่านท่านเองท่านก็เป็นผู้ใหญ่นะครับท่านท่านท่านท่าน ท่านพูดอะไรเนี่ยเราผมเองผมก็มีวัยวุฒิน้อยกว่าท่านนะครับ
ก็คงไม่มีคงผมคงไม่มีไม่มีคอมเมนต์อะไรไปมากกว่านั้น
เป็นคำตอบที่เรียบง่ายไม่ตอบโต้ไม่เสียดสีทำให้เห็นว่าแม้วัยวุฒิจะน้อยกว่า
แต่วุฒิภาวะเหนือชั้นกว่ากันมาก
มีคนเคยกล่าวไว้ว่าไม่ว่าคุณจะทำงานที่ไหนตำแหน่งอะไร
ต้องพึงระลึกเอาไว้เสมอว่าการแสดงออกกับผู้อื่นนั้นจะชอบใจหรือไม่ชอบใจ
ต้องท่องและทำตามประโยคนี้ให้ขึ้นใจนั่นก็คือน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก
ที่คนในพักรวมไทยสร้างชาติอาจไม่มีใครกล้ากระซิบบอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เป็นได้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน